สวัสดีค่ะหมอไก่พพาธินีนะคะ
ในวันนี้หมอไก่จะมาจัดอันดับสามราศีที่ดวงดีที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ดวงเฮงทำอะไรก็ดีไปตลอดทั้งเดือนค่ะ
จะมีราศีของท่านผู้ชมด้วยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวต้องมาติดตามฟังกันเลยค่ะ
สำหรับอันดับที่สามที่ดวงเฮงมากที่สุดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะเรียกได้ว่าในเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ
ถือว่าเป็นเดือนที่คุณต้องเหนื่อยต้องออกแรงกับเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษค่ะ
โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้าขาย
ต้องไปเจอลูกค้าต้องเจอคนจำนวนมากนี่โอ้โหเรียกได้ว่าการงานจะดูดพลังคุณอย่างมากเลยนะคะ
แม้ว่าชาวราศีเมทุนนะคะจะต้องเหนื่อยกับการทำงานมากเป็นพิเศษมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นรับรองว่าดีต่อใจอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนอยู่นะคะรับรองว่างานนั้นจะประสบความสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
แล้วถ้าชาวราศีเมทุนนะคะยิ่งขยันในช่วงนี้ยิ่งใส่ไฟใส่ความพยายามมากเท่าไหร่นะคะ
คุณก็ยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเท่านั้นค่ะ
ถ้าชาวราศีเมทุนคนไหนนะคะดวงดีแล้วอยากจะดวงดีขึ้นไปอีกค่ะ
เพราะว่าอนิสงส์จะส่งผลทำให้หน้าที่การงานของคุณเจริญก้าวหน้า
และทำให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะ
สำหรับราศีที่ดวงดีเป็นอันดับที่สองในเดือนกุมภาพันธ์นี้
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะแต้มบุญของคุณทำงานแล้วนะคะ
ดวงชะตาของชาวราศีตุลถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมามากเลยค่ะ
อุปสรรคปัญหาใดที่เคยทำให้คุณปวดหัวหรือว่าหนักใจนะคะ
ก็จะเริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
เปรียบเสมือนกับชาวราศีตุลได้พบเจอกับแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีตุลถือว่าดีทั่วหน้าเลยนะคะ
ไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนไม่ว่าจะเป็นข้าราชการค้าขายทำงานรัฐวิสาหกิจ
หรือว่าทำงานอิสระฟรีแลนซ์ก็ถือว่าดีมีโอกาสที่จะพบเจอกับความสำเร็จทั่วหน้าเลยค่ะ
แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะคะหมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีตุลค่ะ
หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสถานที่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคเงินเพื่อสร้างโรงพยาบาลสร้างวัดสร้างโบสถ์วิหารหรือว่าสร้างโรงเรียนนะคะ
เพราะว่าอนิสงฆ์จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง
และมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีธนูนะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะถือว่าดวงดีแบบพรั่งพร้อมนะคะ
ทั้งเรื่องของการงานและการเงินก็ถือว่าดีไปพร้อมพร้อมกันทั้งสองเรื่องเลยค่ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนนี้สำหรับชาวราศีธนูนะคะ อะไรที่ชาวราศีธนูคิดว่า
มันยากหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ในช่วงเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าชาวราศีธนูนะคะวางแผนอยากจะทำอะไรหรือว่ามีแผนการในใจที่อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณได้เริ่มต้นลงมือทำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งเป็นเดือนที่ดวงชะตาของคุณดีมากที่สุดนะคะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ในช่วงเดือนนี้
จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากเกินความคาดหมายนั่นเองค่ะ
ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะบอกได้เลยค่ะว่าชาวราศีธนูไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ
เพราะว่ารายได้จะมีไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าของชาวราศีธนูอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
แต่สุดท้ายนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการเงินของคุณค่ะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีธนูนะคะรู้จักเก็บออมนะคะวางแผนการเงินให้ดีหรือว่ามีการนำไปลงทุนที่เหมาะสมค่ะ
ก็มีโอกาสนะคะที่เงินก้อนนี้จะงอกเงยนะคะกลายเป็นเงินก้อนใหญ่
และชาวราศีธนูก็มีโอกาสที่จะขยับสถานะจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้านั่นเองค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการทำบุญของชาวราศีธนูนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกความรู้ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริจาคหนังสือบริจาคทุนการศึกษานะคะ
เพราะว่าอนิสงฆ์จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณมีความเจริญก้าวหน้า
แล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังค่ะ
หมอไก่ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสามราศีผู้โชคดีนี้ด้วยนะคะ
สำหรับราศีอื่นก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณขยันทำบุญบ่อยนะคะ
เพราะว่าอนิสงส์จากการทำบุญก็จะช่วยหนุนนำทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมทุกท่าน
และพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ